คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่สาวพิงกี้สาวิกากันบ้างดีกว่า
สาวคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโสดอยู่ดี
แต่ว่าความโสดในครั้งนี้ของเธอเป็นเหตุ

คือเธอโดนเมาส์เรื่องของการมีชื่อในเพจหนึ่ง

ก็คือข่าวที่ว่าแอบกิ๊กกักกับพระเอกวัยละอ่อน
เพราะว่านางเอกสาวเนี่ยชอบเด็กรักเด็ก
แต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาอายุสิบหกเองนะคะ

หลายคนจะยัดเยียดความมีแฟนให้แฟรงกี้ตลอดเลย

กลายเป็นว่าไปชอบน้องยอดงงมาก

น้องเด็กน่ารักเอาไปเขียนว่าหนูชอบ

ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวไม่ต้องพูดนะคะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปอะไรเขา เขาบอกว่ามีคนหนุ่มกระเป๋าหนักมาจีบ มีก็ดีสิคะไม่
มีสักคนเลยค่ะตอนนี้ ชัดเจนมีก็ดีสิคะ มีก็ดีสิคะ
ส่วนน้องยอดนี่เดี๋ยวนะไปมาไง
ยังถึงได้แบบจับโยงกันไปขนาดนี้พิงกี้ยังงงเลย

ข่าวมาจากไหนงงไปหมดนะ

อายุเนี่ยน่าจะห่างกันครึ่งชีวิตนะคะ